กันที่เรื่องราวของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับโอกาสที่ไทยจะได้เป็นเจ้าภาพคัดเลือกโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ นั้นเป็นไปได้สูงนะครับ
เพราะว่าเกาหลีใต้ต้องการเป็นเจ้าภาพในศึกชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบเก้า
เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบ
พร้อมกับระบุนะครับว่าจะไม่เสนอตัวแข่งกับไทย
ในการเป็นเจ้าภาพวอเล็กบอลหญิงโอลิปิก สองพัน

ทำให้ความเป็นไปได้ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะเมื่อเทียบศักยภาพประเทศอื่น
อย่างคาซักสถานไต้หวันเวียดนามและออสเตรเลีย

ก็ตอนนี้มีหนังสือเป็นทางการนะครับ
ทีแรกเราจะไม่ถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์เอเชีย
ก็จนชัดเจนว่าเกาหลียืนยันมานะครับ
ก็มีหนังสือยืนยันมาชัดเจนถึงนายกสมาคม

ว่าเขาขอจัดชิงแชมป์เอเชีย
แต่ว่าเขาพร้อมที่จะ หลีกทางให้เรานะครับ
สำหรับการเป็นเจ้าภาพรอบคัดเลือกโอลิมปิก

ต้องรอในช่วงต้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ซึ่งจะมีการประชุมฝ่ายจัดการแข่งขันของ